เมื่อวานนี้ค่ะนายอานนท์นำพาแก่นำกลุ่มผู้ชุมนุมราษฎ
เนี่ยโอ้โหมีการโพสต์ผ่านเฟซบุ๊ก
บอกว่านายกรัฐมนตรีจะลาออก ก่อน ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้

คือกระแสข่าวมาจากไหนไปรู้อะไรมา

นี่ค่ะ สี่พันแปดร้อย ไลค์ความคิดเห็น สี่ร้อย กว่ารายการ

เชื่อว่ามากกว่าร้อยละห้าสิบที่คอมเมนต์ด้านล่าง
น่าจะเป็นคำถามแหละจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
วันนี้เองค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียืนยันนายกไม่ลาออกนะคะ
นายอนุชาบุรพชัยศรีโคศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
กล่าวปฏิเสธกรณีที่นายอานนท์นำพาได้โพสต์ข้อความระบุว่า
เอกประยุทธ์จันโอชาจะลาออกภายใน ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้
ก่อนนัดชุมนุมใหญ่ของกลุ่มราษฎรเขานัดกันชุมนุมนะคะที่สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ค่ะ
ยืนยันว่าภารกิจทุกอย่างของนายกจะคงดำเนินไปตามปกติ
และนายกยังคงมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำหน้าที่เพื่อประชาชน
ขณะเดียวกันนะคะช่วงเย็น นายกรัฐมนตรีจะเข้าร่วมการประชุม
มันจะเป็นไปตามปกติค่ะยืนยันว่านายกไม่มีการพูดคุยถึงประเด็นอื่น
แต่อย่างใดโดยเฉพาะปรึกษากับคณะรัฐมนตรีหรือเปล่าว่าจะลาออก
พร้อมขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกและให้มีการตรวจสอบข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะคะ
ที่สำคัญต้องดูคนโพสต์ด้วยมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนค่ะ
นี่เป็นคำยืนยันออกมาจากโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีไม่ลาออกนะคะ
ขณะที่นางสาวปรินาไกรคุปสสราชบุรีจากพลังประชารัฐค่ะ
จากเรื่องนี้แหละแจ้งความดำเนินคดีเลย
กับนายอนุนำพานะคะข้อหาผิดพรบคอมพิวเตอร์ที่สนทองหล่อ
ในกรณีที่โพสต์ข้อความบอกนายกจะลาออก
โดยระบุว่าการกระทำแบบนี้เป็นการจงใจนำข้อมูลอันเป็นเท็จ
เผยแพร่ในระบบคอมพิวเตอร์เป็นการปลุกปั่นสร้างกระแส
ทำให้สังคมเกิดความสับสนเกิดความเข้าใจผิดนะคะ
เอายืนยันแล้วนะคะว่าไม่ลาออกอย่างแน่นอนนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะคะเกี่ยวเนื่องกับนายกรัฐมนตรีเหมือนกัน
หลังจากที่นายกรัฐมนตรีค่ะแถลงการออกมานะคะ
บอกว่าหลังจากนี้ไปจะมีความเข้มข้นในการใช้บังคับบังคับใช้กฎหมายมากขึ้น
กับกลุ่มผู้ชุมนุม นายจตุพัฒน์บุญพัฒนารักษาหรือไผ่ดาวดินค่ะ
กล่าวถึงคำแถลงการตรงนี้ของนายกรัฐมนตรีว่า
กดดันแบบนี้มาโดยตลอดไม่ใช่มาตราหนึ่งร้อยสิบสองก็ใช้มาตราหนึ่งร้อย
เพื่อจำกัดสิทธิ์ความเคลื่อนไหวยืนยันว่าจะเคลื่อนไหวต่อไปแบบนี้แหละ
จนถึงที่สุดเพราะมาไกลแล้วตอนนี้ไกลเกินกว่าจะถอยแล้วค่ะ

แต่ก็ต้องติดตามนะวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่เขาบอกว่าจะมีการชุมนุมใหญ่

ใช่ค่ะ รอติดตามกันด้วย เราไม่พลาดรายงานอยู่แล้วนะคะ